มาฝากคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยากอายุยืนเป็นร้อยปี

มีคุณทวดคนหนึ่งเขาอายุหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี
เป็นคุณทวดหกแผ่นดิน

แต่คุณทวดนี้หกแผ่นดินเคล็ดลับคือต้องกินหมอปลาร้า

หมอคนเหรอหรืออะไรนี่คนหรืออาหาร
ปลาร้านี่แหละแต่เอาปลาไปหมักเขาเรียกกันอย่างนี้
แล้วก็มีน้ำพริกมีผักสดเขาบอกว่าสุขภาพดีเชีย
ที่สำคัญนะคุณยายโชว์สนเข็มดูให้ดู

กินหมากเห็นไหมสุขภาพแข็งแรงไหม
คุณทวดชื่อว่าคุณทวดอ่อนเสิร์ชกระโทกอายุ๑๑๑ปีนี่
อันนี้โชว์ซะหน่อยว่าสายตายังดีอยู่
คืออายุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีย่างจะเข้า หนึ่งร้อยสิบสอง ปีแล้วในเดือนพฤศจิกายนนี้
คุณทวดบอกว่าทวดเนี่ยนะอยู่มาหกแผ่นดินแล้ว
แต่ก็ยังมีสุขภาพแข็งแรงดีนะสามารถเดินเหินได้ด้วยนะ
ตำหมากกินเองก็ได้เคี้ยวหมากก็ยังเป็นปกติอยู่
สายตาก็ยังดีอยู่อย่างที่เห็นเขาสนเข็มโชว์
ยังสบายอยู่ไม่ต้องสวมแว่นตาไม่ต้องมีอุปกรณ์ใดช่วย
ตามบัตรประชาชนคุณทวดเกิดเดือนพฤศจิกายนปี๒๕๖๒
ย้ำว่าสองสี่นะคะห้าหนึ่งแน่ สองพันสี่ร้อยห้า
ไม่รู้จะเป็นเลขงวดหน้าหรือเปล่านะ
คือปลายสมัยรัชกาลที่ห้าครับ

คืออยากจะไปนั่งให้คุณยายเล่าให้ฟังจังเลยว่าสมัยนั้นเป็นยังไงเนอะนะ
คุณทวดมีลูกหกคนผู้ชายสามคนผู้หญิงสามคน
ลูกชายคนโตนั้นเสียชีวิตไปแล้วก่อนคุณยาย
แล้วก็มีหลานมีเหรนมีลื้อ

โอ้โห นั่นแหละมันสายยาวมากคุณยายอยู่ถึงเลือ

รวมกันแล้วเนี่ยไอ้หลานเหลนลื่อเนี่ยหลายสิบคน
ปัจจุบันคุณทวดอ่อนอาศัยอยู่กับลูกสาวคนโต
ในบ้านหลังเก่าหลังเดิมที่เคยอยู่สมัยตั้งแต่หกแผ่นดินนี่แหละ

เล่าให้ฟังสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง

ทวดบอกว่าโอ้โหได้ยินเสียงเครื่องบินบินมาแบบฮึง
หึงหึงอะไรอย่างนี้เป็นฝูงนะฮะ
ก็ต้องรีบวิ่งไปหลบในหลุมหลบภัยที่คุณพ่อสร้างเอาไว้ใต้ต้นมะขามนะฮะ
เขาทำอาชีพก็ทำนาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาจนโต
เคล็ดลับกินอะไรล่ะไม่เลือกกินมากหรอก

กินกับน้ำพริกปลาทูกับปลาร้า

ตอนนี้ยังคงออกกำลังกายกันเป็นประจำอยู่ที่บ้าน